แว้นป่วนเมืองคราวนี้เจ็บแต่ไม่ยอมจบค่ะ
เจ็บแล้วเจ็บอีกคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
พูดไปทันขาดคำเลย เอานี่ตรงนี้ด้วยนี่ ไอ้คันนี้มันเบียดกันไง ตรงนี้นอนเลยนี่ไป ไม่อยากเละเลย โอ้ย เห็นไหมคะ ล้มครั้งแรก วิ่งจาก กลางถนนอะไปยืนข้างๆ
ล้มครั้งที่สองเพื่อนที่มาแว้นด้วยกันเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้ไทยรัฐทีวี
เองค่ะคุณผู้ชมถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณแยกสุทธิสารนะคะ ครับ
คลิปกล้องหน้ารถของรถที่เขาขับตามหลังมา
บันทึกภาพได้ค่ะเป็นกลุ่มแว้นปวดเมืองนะคะ
ออกมาประลองความเร็วการขับโชว์ไปมาแบบนี้ค่ะ
ขับขี่ด้วยความเร็วแต่ว่าสุดท้ายมีอยู่คันหนึ่ง
ท่านจะเห็นนะคะว่าเกิดเสียหลักรถถลายไปกับพื้น
แล้วก็คนขับต้องรีบวิ่งมาหนีหนีมาอยู่ที่เกาะกลางถนนค่ะ
เจ็บแต่ไม่จบเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นาน
กล้องหน้ารถคันเดิมก็จับภาพของกลุ่มซิ่งป่วนเมือง
คันเดิมเนี่ยกลุ่มเดิมนี่แหละได้ มีคันหนึ่งไปล้มอยู่ข้างหน้าค่ะ
คนเจ็บนอนอยู่กลางถนนอาการสาหัส
เพื่อนต้องออกมาคอยโบกรถ
แล้วก็ให้รถหลบคือก็กลัวว่าจะไปทับเพื่อนของเขาในกลุ่มนั้นแหละค่ะ
ที่คิดจะออกมาประลองความเร็วกันคุณ
อย่าขนองนะฮะเพราะท่านอาจจะกลายเป็นคณะได้
เปรียบเทียบหมายถึงว่าเจ็บแล้วนอนเป็นผักบนเตียง
เจ้าชายนิทราไม่รู้เรื่องและคนที่เดือดร้อนต้องดูแลคุณก็คือ
พ่อแม่ของคุณนั่นแหละและที่สำคัญไอ้ลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้เนี่ย
มันผิดกฎหมายนะคะมันผิดกฎหมายและถูกดำเนินคดีอย่างหนักเลยนะคะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าท่านยังเป็นเยาวชนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายออกมา
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบด้วยนะกับสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ย
ไม่ใช่ว่าคุณเป็นเยาวชนแล้วคุณจะได้รับการลดโทษยกโทษต่างนะ
ดึกก็เปิดห้องลูกดูบ้างเคาะดูบ้างดูว่ามันอยู่ห้องเปล่า
บางทีพ่อแม่ไม่รู้ไปแล้ว